สนามลุมพินีเนี่ยรายได้เดิมเนี่ยมันมาจากคนเข้าชม
ผมจะทำแพลตฟอร์มใหม่ทำนวัตกรรมเข้ามา
รายได้ส่วนหนึ่งจะเอามาจากต่างประเทศครับ
แต่มันไกลไป จีนจะเป็นเป้าหมายของเรา
เรารู้ว่าจะเกิดที่ลุมพินีไม่ได้โดยเด็ดขาด

คงไม่มีลุมพินีให้จัดมวยอีกต่อไปครับ
ก่อนก็จะแนะนำนะครับ
ผู้ชมนะครับเมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับ
เราจะมีจุดคัดกรองตรงนี้นะครับ

แล้วก็นะฮะถ้าไม่สะดวกก็ลงทะเบียนนะฮะ
ลงทะเบียนเสร็จเรามีสติ๊กเกอร์ติดให้นะครับ

เราก็ต้องมีการสแกนอุณหภูมินะครับนะ
ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า จะไม่ให้ผ่านนะครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกทุกจุดนะครับ

ปัจจุบันนี้เราเปิดแค่สองชั้นนะครับ
ปัจจุบันนี้ผู้หญิงเข้ามาดูมวยเยอะขึ้นนะครับ
อันนี้ก็คือเวทีก็จะมีมุมแดงนะครับ

ตรงนี้ก็จะเป็นคอกให้สำหรับพี่เลี้ยงหัวหน้าคณะอะไรนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องให้คะแนนของกรรมการนะครับ

ทำกล่องขึ้นมาให้ให้เขามีสมาธิในการดูมวยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของกรรมการนะฮะ
รมการทั้งหมดที่จะนั่งเป็นมีประธานผู้ตัดสินมีผู้ช่วยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเขาเรียกว่ามุมระฆัง

คำว่า ringside ring ก็คืออะไรระฆังใช่ไหมฮะ ring ringside
เวทีเนี่ยคนจะขึ้นเวทีมันต้องกราบไหว้นะบูชา
เพราะฉะนั้นมันเป็นสังเวียนของผู้ชายนักสู้นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยห้ามไม่ให้ผู้หญิงนะคะ
มันเป็นอดีตนะเป็นวัฒนธรรมที่มีมานะครับ
ตั้งแต่อดีตมาละก็เลยห้ามผู้หญิงขึ้นบนเวทีนะครับ
ก็ต้องมีการกราบไหว้การอะไรตลอดนะฮะ
ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นปี่กลองนะฮะ
ปี่กลองก็จะเป่า วันแข่งขันก็ห้าคู่ นะครับ
ก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับก็หมุนเวียนกันเป่าตีนะครับ
เป่าจริงๆนี่ก็เกือบสามสิบปีแล้วฮะ

ไหว้ครูนี่ไม่แน่นอนแต่พักสองนาที

ก็เพลงหลักๆก็เป็น ยกแรกก็จะเป็นเพลงโจ๊เซนครับ
นักมวยสมัยเก่าเขาจะโดยมากเขาจะใช้จังหวะจากโคนเข้ากับปี่กลองนะ
ไม่ว่าจะลำไหว้ครูหรือ การต่อยอะไรออกอาวุธเนี่ย
จุบันนี้ก็ถ้าที่นี่ก็ ห้าร้อยบาท

ตอนนี้เจ็ดสิบห้าปีหน้าก็จะเจ็ดสิบหกแล้วจะใกล้เจ็ด
สิบหกเข้าไปแล้ว คิดว่าจะเป่าไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็คิดจะเป่าไปเรื่อยๆจนเป่าไม่ไหวอะ
การดูแลนักมวยที่บาดเจ็บมันจะอยู่ตรงนี้
กรณีที่นักมวยถูกน็อกได้รับการบาดเจ็บ
นะเจ้าหน้าที่ก็ จะขึ้นไปบนเวที
เปอะไรต่างๆ ก็จะเซตมาที่มุมน้ำเงิน
ก็จะพานักมวยไปข้างนอก จะไปที่ห้องแพทย์
ตอนเย็นเนี่ยนักมวยเนี่ยก่อนทำการแข่งขันเนี่ย
นักมวยจะต้องมารับการตรวจ โดยนายแพทย์เนี่ย
ก่อนทำการแข่งขันมีความพร้อมไม่พร้อมยังไง
ส่วนใหญ่ที่นักมวยที่ถูกจับแพ้ครับ

ครับ ตรงไหนเป็นหลักอะครับ อ๋อ
ดูเรื่องลักษณะของบาดแผลเป็นหลักครับว่า
บาดแผลเช่นมีความเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ
อันตรายหรือไม่อันตรายเนี่ยมีเกณฑ์อยู่หลายอย่าง
เช่นถึงกระดูกนะครับหรือว่ามีเลือดออกจำนวนมากนะครับ
หรือว่าอยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่มันอาจจะมีอันตรายเช่นอยู่เหนือตานะครับ

จะจะจะจะ พิจารณาว่าต่อย ไม่ได้ เราใช้เกณฑ์ในการตัดสินครับในการพิจารณาครับแล้วก็จะยุติการแข่งขัน
อันนี้เป็น เป็นห้องพักนักกีฬาเตรียมตัวที่ทำการแข่งขัน นะฮะ
เราจะมีฉากกั้นเพื่อเป็นมาตรการป้องกันนะ
ที่เป็นข้อกำหนดที่ การกีฬาแห่งประเทศไทยเขากำหนดขึ้นมานะครับ
นักมวยที่จะทำการแข่งขันเนี่ยก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนชุดที่นี่
พันมือที่นี่นะครับใส่เครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วพอพร้อมปุ๊บ
นักมวยก็จะเดินมาที่ตรงนี้ ตรงกลาง นะฮะ
ตรงกลางคือห้องนี้นะครับ ห้องนี้เพื่อทำอะไร
คือห้องนี้ก็คือเขาจะมาใส่นวมใส่กระจับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ของสนามเนี่ยเป็นคนดำเนินการให้ นะครับ
การใส่นวมต้องมาใส่ต่อหน้าของเจ้าหน้าที่เรานะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องพักมุมแดงนะครับเหมือนกันนะครับ

นักมวยเมื่อสองฝ่ายเนี่ยเมื่อใส่พันผ้านวดตัวอะไรเสร็จหมดแล้ว
ก็ไปนั่งรอที่เก้าอี้น้ำเงินเตรียมที่จะขึ้นชกนะครับ
ตามรายการที่ระบุไว้ข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักคอยของนักมวย
มีการชิงแชมป์แชมป์ก็จะอยู่มุมแดง ผู้ชิงแชมป์ก็จะอยู่มุมน้ำเงิน
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นหลักนิยมที่ปฏิบัติกันมานะ
คือศักดิ์ศรีของมุมแดงมันจะดูดีกว่ามุมน้ำเงิน
อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการในเรื่องของการจัดการแข่งขันทั้งหมด
เรื่องมวยเนี่ยผมยอมรับว่าภาพลักษณ์ที่คนมองอาจจะการต่อสู้ที่ดูดุเดือด มีเซียนพนัน
เพราะฉะนั้นภาพที่ผมจะทำเนี่ยผมจะทำอยู่สามข้อ
ข้อแรกก็คือจะเป็นรูปของคำว่าสวัสดิการเชิง ธุรกิจ
หมายความว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่เราหาได้เนี่ยจะกลับคืนไปสู่กองทัพและไปสู่กำลังพลของเราเป็นในแง่ของสวัสดิการ
คำว่าธุรกิจก็คือเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยทำเชิงธุรกิจที่ถูกต้องแล้วก็ตอบคำถามได้
ประการต่อมาก็คือผมจะทำสนามมวยเนี่ยให้ตอบโจทย์ไปสู่เด็กๆ ไปสู่คนที่ยังไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเดิมของเรา
และสุดท้ายคือเวทีมวยแห่งนี้จะเป็นเวทีสาธารณะไม่จำเป็นแค่การชกมวยครับ นั่นคือรูปแบบที่เราจะทำต่อไป
ผมทำหนังสือไปยังโรงเรียนกีฬาทั่วประเทศ ให้นักเรียนเนี่ยเข้าชมฟรี เข้ามาจัดการแข่งขันฟรี ไปติดต่อที่กรมพละศึกษามาแล้วว่าที่นี่ยินดีให้จัดการแข่งขันของนักเรียนของทั้งประเทศฟรี โดยไม่สนใจเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็เรามีโรงเรียนมวยด้านหลังเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนมวยที่ทุกคนเข้ามาได้ แล้วก็ในสนามนี้ไม่จำเป็นต้องมีอีเวนต์แค่แค่เรื่องจัดมวย อาจจะเป็นกิจกรรม
ได้ และในอนาคตถ้ามันมีเด็กเข้ามาในสนามเรามากเนี่ย ตรงเวทีด้านหลังผมจะเปิดให้เด็กออกกำลัง แล้วก็จัดการแข่งขันฟรีทั้งระบบครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
เรามีการเงินไว้ส่วนหนึ่งสำหรับมวยที่ระหว่างชกแล้วเกิดปัญหา ซึ่งเราเรามัดระวังบ้าง เพราะนั้นนักมวยที่ต่อยกันเนี่ยมันอาจจะมีกรณีอุบัติเหตุ เราจะดูแลอย่างดีแล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลให้ สำหรับในกองทุนเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ cover ถึงนักมวยเก่าๆที่มาต่อยในลุมพินีได้ ผมจะเอานักมวยเก่าๆ เทรนเนอร์เก่าๆ นักมวยที่มีชื่อเสียงแล้วมาจัดตั้งเป็นชมรม

หรือประชาชนที่เข้ามาหรือลูกหลานเข้ามาปลอดภัย แล้วก็จะเห็นลุมพินีอีกมาตรฐานหนึ่งครับ